กำลังดำเนินอยู่ในพื้นที่บริเวณทะเลจินใต้
แม้ว่าจีนจะบอกว่าเป็นความร่วมมือเดิมนะครับ
แต่ว่าได้สร้างความกังวลให้กับหลายฝ่าย
โดยที่ผ่านมารัสเซียก็ประกาศสนับสนุนท่าทีของจีน
ในการปฏิเสธคำพิพากษาของอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ
และการซ้อมรบในครั้งนี้ก็มีการซ้อมปฏิบัติการบุกยึดเกาะด้วยครับ

การซ้อมรบร่วมระหว่างจีนกับรัสเซียในทะเลจีนใต้นะครับ
เป็นการฝึกซ้อมในภารกิจบุกยึดเกาะ
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการซ้อมรบร่วมเป็นเวลา แปด วัน
เริ่มตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ
นอกชายฝั่งมณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของประเทศ
การซ้อมรบที่เกิดขึ้นยิ่งทำให้หลายฝ่ายกังวล
ว่าจะทำให้เกิดความขัดแย้งในทะเลจีนใต้
ระหว่างจีนกับหลายชาติอาเซียน
ซึ่งรัสเซียก็เคยแสดงท่าทีสนับสนุนจีน
ต่อการปฏิเสธคำตัดสินของอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ
ซึ่งระบุว่าจีนไม่มีสิทธิ์อ้างสิทธิ์ในทะเลจีนใต้
ขณะเดียวกันทั้งจีนและรัสเซียก็เป็นสมาชิกถาวร
ของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ
โดยที่ผ่านมาทั้งสองชาติมีความเห็นแย้งกับสมาชิกถาวร
อย่างสหรัฐอเมริกาและชาติยุโรปในหลายเรื่อง
ก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วจีนและรัสเซียก็เคยจัดซ้อมรบร่วมกันในทะเล
เมดิเตอร์เรเนียน และทะเลญี่ปุ่นมาแล้วครับ